อะจากไก่ดูพลายไข่นุ้ยกันหน่อยค่ะ
ไข่นุ้ยเนี่ยคือเขาไปกินสวนทุเรียนทวายของชาวบ้าน
แล้วทุเรียนทวายโลนึงนะสองร้อยกว่า โอ้โห
ตัวพลายไข่นุ้ยเนี่ยอุ้ยงวงเขารั่ว

คืองวงเป็นแผล แล้วเป็นแผลมันจะส่งผลต่ออุปสรรคในการที่มันจะกินใช้งวงแบบหยิบจับอาหารด้วย อ๋อ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนี่ภาพนี้เลย

โอ้โหสวนชาวบ้านก็เสียหายหนักเลย

ไข่นุ้ยออกอารวาสไปหาอาหารในพื้นที่สวนของชาวบ้าน
อย่างสวนทุเรียนทวายนะโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทอะ
แล้วมันออกไปกินของเขาไปทำต้นไม้เขาพังเสียหายเนี่ย
ครึ่งปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้าน สิบเอ็ด หมู่บ้านที่ตำบลกรุงชิงที่อำเภอนพิตำของนครศรีธรรมราชเนี่ยนะ

เจ้าหน้าที่มาจับหน่อยแล้วดูงวงที่วงเมื่อกี้เห็นไหม

ใช่เขาเรียกว่างวงรั่วทีแรกเห็นก็เอองงเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง

เวลาที่มันจะกินอาหารจะดูดใช้งวงดูดน้ำมา
นี่ก็อุ้ยยากเลยแหละเจ็บนะเนี่ย
ถามว่าเจ็บจากอะไรอะน่าจะโดนปืนอะ

อคือนอกจากงวงแล้วมันมีรอยที่โดนปืนตรงผิวหนังมันด้วย
ชาวบ้านก็บอกว่านี่เจ้าไข่นุ้ยมันจะตายไหมกลัวไง

ล่าสุด เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็คือรักษาราชการแทน
ผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้า
พอสัญญาสังวังเหล่าบอกว่า
ตอนนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติอนุมัติแล้ว
ให้จับย้ายพลายไข่นุ้ยออกจากพื้นที่ชุมชน

เดี๋ยวจะเอาตัวไข่นุ้ยไปปล่อยคืนพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติ
ใต้ร่มเย็นที่สุราชแล้วก็แจ้งให้ทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สี่
สุราธานีเนี่ยเตรียมพื้นที่เอาไว้ด้วย

อีกสิบห้าวันอีกสองอาทิตย์กว่าจะเก็บเกี่ยว
สู่ช่วงเก็บเกี่ยวทุเรียนเพื่อส่งออกแล้วนะ

ว่าจะเอาไข่นุ้ยไปวันไหน

อีกสิบห้าวันเนี่ยระหว่างนี้ไข่นุ้ยมันจะมาอีกไหมอะ

มันจะมาทำลายพืชผลทางการเกษตรหรือเปล่า

เป็นช้างเถื่อนช้างเถื่อนคืออะไรคุณผู้ชม
ช้างเลี้ยงแบบผิดกฎหมายนี่แหละค่ะ
มันไม่ได้มีตัวรูปภัณฑ์ช้าง ครับ

ไม่มีคนเลี้ยงไม่มีควานช้าง

ดื้อคุมไม่ได้ด้วยก็เดินไปเรื่อย

เดินมาเดินมามาปักหลักอยู่
จากสุราชมาอยู่นครศรีเนี่ย

ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะที่บอกว่าอนุมัติ

อย่างน้อยชาวบ้านเขาจะได้